แต่ถ้าใครชอบแบบแซ่บเผ็ดดิฉันแนะนำเมนูกะเพรา
ร้านนี้คือกระเพราเนื้อรสเด็ดเมื่อก่อนเนี่ยติดโควิดขายไม่ดี
แต่ตอนนี้อุ้ยแทบจะไม่ว่างเลยจ้า
ดูค่ะดูคนซะก่อน
บอกเลยว่าจุดนี้นี่ค่ะเป็นจุดเชื่อมสัมพันธมัยตีระหว่างสองชายแดน
ไทยกัมพูชา คนเลยเยอะ
ใช่คือตรงนี้ค่ะมันเป็นจุดด่านชายแดน
และร้านนี้ค่ะก็เป็นร้านบ้านเนี่ยแต่ว่ารสชาติอร่อยล้ำจริง
เป็นร้านอาหารตามสั่งของป้าไพรดวงสุดาค่ะ
ป้าไพรเนี่ยเปิดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ
แต่ช่วงโควิดสิบเก้าเล่นงานทำให้ขายไม่ได้ถึงสองปี

จากที่เคยขายดีเพราะว่ามีชาวกัมพูชาเข้ามา

ก็มาไม่ได้ก็มีแต่คนไทยกับเจ้าหน้าที่แหละ
ที่กินกันอยู่อุดหนุนกันอยู่แบบนั้นนะคะ
แต่ป้าภัยก็บอกไม่เป็นไรต่อให้ร้านเงียบนะคะ
แต่ก็ยังอดทนนะเปิดร้านขายต่อไปเพื่อให้ลูกค้ายังคงได้ทานกันอยู่
แต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วค่ะ
พอเปิดด่านชายแดน ยิ่งวันหยุดนะคุณ ชาวกัมพูชาเดินทางกันมาเยอะมาก ยังไง ยังไง
พอมาซื้อของพอหิวแล้วก็ต้องแวะร้านป้า
และนี่คือเมนูเด็ดประจำร้านกระเพราเนื้อรสเด็ด

นี่เป็นกะเพรากุ้งก็มี จุ้งจุ้งจุ้งอาทิจุ้งก็ได้ จุ้ง ได้แล้วแต่ถ้าชอบก็กะเพรากุ้งได้กะเพราเนื้อได้นะคะ
แต่จะบอกอย่างนี้นะคะว่าขายดีมากจริงลูกค้านี่ติดอกติดใจนะคะ
ทำให้ยอดขายดีขึ้นมาเหมือนเดิมนะเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกลับมาได้
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถือว่าโปรโมทแล้วกัน
สำหรับใครที่อยู่ด่านชายแดนแถวนั้นนะอยากจะไปทาน
คุณป้าไพรมีโปรโมชั่นดีมาฝากเราด้วยค่ะ
โปรโมชั่นดีที่ว่านั้นก็คือ
เมื่อลูกค้าสั่งอาหารครบ ห้าสิบ บาท แถมฟรีไข่ดาวหนึ่งฟอง
เอาจริงนะก็เมนูหนึ่งผมว่าก็น่าจะเกือบห้า
สิบแล้ว ก็น่าจะได้ไข่ดาวฟรีแล้วนะงั้น ใช่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถือว่าเป็นลาบปากของเราอีกหนึ่งเมนูเหมือนกัน
อะดูแล้วอย่าไปดามงดราม่าล่ะไอ้เรื่องของการผัดกะเพรา
แล้วใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยอะ อ้าวทำไมใส่ก็บอกเขา
มันเป็นสูตรนะอะไรอย่างนี้แล้วแต่
มันแล้วแต่คนจริงคุณคือจริงผัดกะเพรา ต้นตำรับเขาบอกเขาไม่ใส่
แต่ว่าปัจจุบันเขาใส่เพราะว่าอยากจะทานผักเพิ่มอะไรอย่างนี้
ก็เพิ่มแบบว่าอรรถรสในการทานแล้วเพิ่มประโยชน์ด้วย

มีโปรโมชั่นนะอย่าลืมนะสั่งกันไปเลยเต็มที่ค่ะ